ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมนะคะที่บริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
ทำให้ตอนนี้ตำรวจต้องมีการวางกำลังดูแลทั้งเรื่องของความปลอดภัยทั้งเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ที่ต้องสัญจรผ่านไปมาอย่างเข้มงวดครับณตอนนี้บรรยากาศล่าสุดจะเป็นอย่างไร
ขณะที่กลุ่มแฟนคลับเองนะคะก็เริ่มมีการจับจองพื้นที่กันเต็มบริเวณลานอเนกประสงค์ของห้างสรรพสินค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยบางคนค่ะมีการเดินทางมาจับจองพื้นที่กันตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและบางส่วนก็เพิ่งเดินทางเข้ามาจับจองพื้นที่ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
จนล่าสุดนะคะกลุ่มแฟนคลับได้มีการเพิ่มปริมาณมากขึ้นค่ะแล้วก็เริ่มต่อแถวนะคะเพื่อรอรับลายเซ็นเนี่ยยาวไปจนถึงป้ายหยุดรถประจำทางนะคะที่บริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
และก็ได้มีการขยายไปยังพื้นที่เกาะกลางฝั่งตรงข้ามด้วยกันค่ะ
และจากพฤติกรรมนี้นะคะทำให้พันตำรวจเอกพานุเดชสุขวงศ์นะคะผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน
แสดงความเป็นห่วงว่ากลุ่มแฟนคลับอาจจะได้รับอันตรายจากอุบัติเหตุรถยนต์ที่สัญจรไปมา
จึงได้มีการวางแผนและมาตรการในการรักษาความปลอดภัย
พร้อมอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับประชาชน
โดยมีการจัดแผนเป็นสองรูปแบบนะคะ
คือหนึ่งหากปริมาณแฟนคลับมีจำนวนเท่านี้นะคะหรือไม่เพิ่มมากขึ้นไปกว่านี้นะคะ
ทางตำรวจนั้นก็จะไม่มีการปิดพื้นที่การจราจ
แต่อย่างใดนะคะที่บริเวณด้านหน้า ห้างสรรพสินค้า
ซึ่งเป็นพื้นที่บัสเลนนะคะ
แต่จะมีการประชาสัมพันธ์และพยายามให้กลุ่มแฟนคลับนั้นอยู่ในพื้นที่ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดไว้ให้ค่ะ
แต่หากกลุ่มแฟนคลับมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะคะ
ทางพันตำรวจเอกพานุเดชนั้นก็ได้มีการปรึกษาหารือกับทางด้านองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพแล้วนะคะ
ว่าอาจจะมีการปิดช่องบัสเลนที่อยู่บริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้า
เพื่อให้กลุ่มแฟนคลับนะคะเข้าไปอยู่ในพื้นที่นั้นเพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัย
รวมไปถึงจะได้ไม่กระทบต่อการจราจรบนผิวถนนพหลโยธินค่ะ
และก็จะมีการนำกรวยยางนะคะมากั้นบริเวณปิดหนึ่งช่องทางที่บริเวณด้านหน้าบนถนนพหลโยธินค่ะเพื่อทำเป็นบัสเลนแทนค่ะ
สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินนั้นก็ได้มีการประสานงานกับกองบังคับก
ตำรวจนครบาลสองจัดกำลังเจ้าหน้าที่กว่าเจ็ดสิบนายค่ะ
มาคอยดูแลรักษาความปลอดภัย
โดยในหนึ่งในนั้นนะคะก็มีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดนะคะ
ภาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว